เป็นเรียกได้ว่าการท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่
จะพาไปเยือนอาณาจักรลิงจังหวัดลบบุรี
แต่ไม่ได้พาไปเล่นกับลิงค่ะคุณผู้ชม
จะพาไปชมทุ่งดอกทานตะวันที่บานสะพรั่งเลย

ใจเย็นสิจะไปเที่ยวเนี่ยมันต้องใจเย็น
เย็นเขาเตรียมจะรอรับนักท่องเที่ยว

เผื่อว่าจังหวะที่คุณผู้ชมไปในช่วงปีมงปีใหม่ดอกก็บานพอดี ว่าอยู่ทุ่งดอกทานตะวันเขียวเลยเชียว
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆเขาก็จะปลูกเป็นโซนๆเนี่ยฮะเวลาเขาปลูกต้นไม้ให้นักท่องเที่ยวไปเนี่ยเขาจะมีการแบ่งโซนต่างๆมันต้องเหลืองดิ
ลูกทีเดียวก็เอ้าก็เหี่ยวพร้อมกันหมดสิใช่ไหมเนี่ย

คุณไปดูบรรยากาศทุ่งทานตะวันตรงนี้เขาบอกกำลังเริ่มจะผลิดอกแล้ว
แล้วก็เริ่มจะแย้มความสวยให้เห็นกันแล้วนะคะ
แล้วคุณดูบรรยากาศเนอะก็จะมีเนี่ย
ภูเขาอันนี้คือเขาเที่ยงหรือว่าเขาโด่นะคะ
บรรดานนักถ่ายภาพแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติ
เขาจะขนานนามตรงนี้ว่านี่เป็นทุ่งทานตะวันที่สวยที่สุดในประเทศไทย
แล้วอยู่บนพื้นที่กว่าหกสิบไร่ของไร่จำรัฐหมู่ที่เจ็ด
ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองลบบุรี
อยู่ห่างจากตัวเมืองลบบุรีประมาณสิบสี่กิโลเมตรเท่านั้นเอง ไม่ไกลไม่ไกล
ไกลคุณแล้วงานนี้ทางไร่จำรัฐเขาบอกว่าทานตะวันของที่เนี่ย
บานสะพรั่งให้ได้ชมความสวยงามจนถึงปีหน้าเห็นไหม
รองรับนักท่องเที่ยวพอดิบพอดีในช่วงปีใหม่ ดีจัง
แล้วการไปที่นี่นะนอกจากจะได้ชมความสวยงามของทุ่งดอกทานตะวันแล้วนะคะ
ก็ยังสามารถแวะไปเที่ยวสถานที่ใกล้เคียงได้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณสามารถไปนมัสการศาลพระการ
สารศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองลบบุรีนะคะไปเยี่ยมชมพระปรางสามยอดก็ได้
รวมไปถึงพระราชวังนารายราชนิเวศไปอ่างซับเหล็กอะไรต่างเหล่านี้
สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดลบบุรีมีเยอะ

ถ้าเกิดว่ามีเวลาไม่ได้มากมายอะไร
ก็อยากจะให้ลองแวะเวียนไปเที่ยวกันดูที่ลบบุรี
ก็มีทุ่งดอกไม้สวยให้ไปถ่ายรูปกัน
ให้ดูเอาไว้เตรียมเนื้อเตรียมตัว

ฉันก็พาคุณแม่ไปถ่ายกับทันตะวันมาเรียบร้อย

ช่วงนั้นอากาศดีนะพื้นที่บริเวณดังกล่าว